คุณผู้ชมฮะเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างไปดูเรื่องของการเตือนภัยกัน
เขาเรียกว่าบางทีนะจุดบางจุดเหตุบางเหตุเราก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น
เพราะมันรวดเร็วและว่องไวมากอย่างเด็กปั๊มคนนี้
อย่างที่ผมบอกบางเหตุการณ์อยู่ในสถานที่ที่เราก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุ
จากการขับรถไวนะเพราะในปั๊มน้ำมันส่วนใหญ่เราก็รู้อยู่แล้ว
เขาจะขับกันช้าไม่ได้ขับเร็วอะไรกันมากนะครับ

เดียวกันเด็กปั๊มเนี่ยเขาก็คงจะเดินด้วยความแบบว่าคิดอะไรอยู่บางอย่างละมั้ง
ก็เลยไม่ได้มองทางซ้ายขวา
สองคนนี้มาปะทะกันเจอกันพอดีในช่วงวินาทีที่หวิดจะชนกัน

ว่า พนักงานปั๊มน้ำมันเขาก็ไม่รู้ดิว่าเขาจะเดินหน้าต่อ

ที่หนุ่มรายเดอร์ก็มาด้วยความเร็วแล้วก็ไม่ทันได้สังเกต
ก็เกือบจะหักหลบไม่ทัน

เขาก็เตรียมที่จะไปเติมน้ำมงเติมน้ำมันอะไรก็ว่าไปสมาธิอยู่ตรงนั้น
ขณะที่หนุ่มรายเดอร์เขาอาจจะมองเรื่องของออเดอร์อยู่หรือเปล่า

ฉันว่าเขาอาจจะโฟกัสที่แบบโลเคชั่น
หรืออะไรอย่างนี้ด้วยเพราะว่าตรงนั้นไง
คืออันนี้เข้าใจนะพวกรายเดอร์ช่วงนี้

ใช่เพราะเขาไปในที่ที่บางทีเขาก็ไม่รู้จักไง

แต่เอาบอกแบบนี้แล้วกันนะครับว่าจะไปขับรถรับส่งอาหาร

เดินผ่านไปผ่านมาสัญจรผ่านไปผ่านมา

ตาดูหูฟังนะสอดส่องให้ดีนะคะคุณผู้ชม